อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมผู้เป็นแม่ทำใจไม่ได้หรอกครับ
ลูกชายประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์บาดเจ็บสาหัส
นำตัวไปส่งโรงพยาบาลเอกชนแถวบางใหญ่
แต่โรงพยาบาลบอกว่าต้องวางเงินหนึ่งแสนบาทก่อน
ถึงจะรักษาให้สุดท้ายไม่มีครับ

สุดท้ายลูกชายเขาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
และทวงถามว่าแล้วใครรับผิดชอบ
โครงการที่บอกว่าเป็นโครงการเจ็บป่วยฉุกเฉิน

ทำไมถึงไม่รักษาลูกเขาบาดเจ็บบางตาย

คือโครงการนี้เป็นโครงการต่อยอดจากบัตรทองนะคะ

ไม่ว่าคุณจะถือบัตรทองบัตรประกันสังคม

คุณเป็นคนไทยคุณมีสิทธิ์ทั้งนั้น
คุณเกิดอุบัติเหตุคุณเจ็บป่วยฉุกเฉิน
คุณไปได้เลยโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้คุณที่สุด

แล้วต้องรักษาด้วยปฏิเสธการรักษาไม่ได้
ใช่ฮะแต่เรื่องนี้ลูกเขาตายครับ
เรื่องนี้ทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะฮะ
ก็มีการพานางสังเวียนดิตวิเศษอายุสี่สิบปี
เป็นคุณแม่ของคนที่เสียชีวิต
ไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรี
แม่เขาบอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
เฉียวชนจนรถเขาล้มบาดเจ็บสาหัส
ก็มีการโทรศัพท์ไปให้กับสายด่วน หนึ่งหก
นำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่บางใหญ่
เป็นโรงพยาบาลเอกชนย่านบางใหญ่
แต่ว่าโรงพยาบาลปฏิเสธในการรักษา
เนื่องจากว่าต้องวางเงินสดเป็นเงินประกันก่อนหนึ่งแสนบาท
ยืนยันว่าตนมีสิทธิ์ประกันชีวิตอยู่
แต่โรงพยาบาลยืนยันว่าต้องเอาเงินสด
หรือรูดบัตรเครดิตก็ได้หนึ่งแสนบาทก่อน
แล้วก็พยายามยื้อชีวิตไปก่อนได้ไหม
โดยจะหาเงินสดมาวางให้แต่ว่าโรงพยาบาลนั้นปฏิเสธครับ
ลูกอาการสาหัสมากต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
สุดท้ายแล้วหาเงินวางไม่ได้
โรงพยาบาลไม่ยอมรักษาต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลของรัฐ
และแน่นอนลูกชายของเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาคือ สามสิบ พฤษภาคม
จากอาการสมองซีก ซีกซ้าย ขาดแล้วก็กระโหลกแตกร้าว

ลูกเขามีประกันชีวิตทำไมไม่ยอมรักษา
ทำไมเรียกให้วางเงินสดตั้งหนึ่งแสนบาท

แล้วมันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินเป็นเหตุการณ์วิกฤตเจ็ดสิบสองชั่วโมง

ผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินมีสิทธิ์รักษาทุกที่ไม่ใช่เหรอ
ไปฟังเสียงแม่ของผู้ตายนะครับ
เสียลูกแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแล้วเราสูญเสีย ถ้าหนูมีเงินวางวันนั้นลูกหนูอาจจะไม่ตายก็ได้ แล้วมันเป็นตาบาปหนูมาตลอดทุกวันนี้
ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์สัญชัยชาสมบัติเป็นรองเลขาธิการ

ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโรงพยาบาลเอกชนที่เกี่ยวข้อง
พบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเข้าเกณฑ์นะครับ

คือผู้ป่วยสามารถใช้บริการโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดที่ไหนก็ได้

และเนี่ยเขาปางตายอะเขามีสิทธิ์

ส่วนที่อ้างว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นปฏิเสธรักษา

ต้องไปดูว่าโรงพยาบาลนั้นน่ะ
มีศักยภาพในการรักษาเพียงพอหรือไม่
ถ้าไม่มีศักยภาพก็สามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่นได้
หรืออาจจะเป็นการสื่อสารระหว่างญาติกับผู้ป่วยที่ผิดพลาด
หรือว่าเป็นการสื่อสารของญาติกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ไม่ตรงกัน

ตอนนี้จึงมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแล้ว

ถ้าโรงพยาบาลเอกชนมีความผิดจริง
โดยเฉพาะการปฏิเสธรักษาต้องวางเงินต่าง

ก็โทษสูงสุดคือต้องเพิกถอนใบอนุญาต

เมื่อวานนี้ผู้เสียหาย

ก็ถือว่าเป็นกรณีอุทาหรณ์แล้วก็เราต้องเรียนรู้

แต่มันมีอยู่จริงเพราะว่าเคยประสบกับตัวเอง

แล้วที่คนต้องออกมาร้องเรียนว่าโรงพยาบาลเอกชนน่ะคุณขอมัดจำตลอดเลยบอกต้องมีแสนหนึ่งก่อนไม่งั้นไปรักษาที่อื่น อย่างผมเนี่ยเพื่อนล้มหัวฟาดพื้นหมดสติไป พาไปโรงพยาบาลเอกชน
แห่งหนึ่งเขาบอกว่าขอเงินหนึ่งหมื่นบาทก่อนถ้าไม่จ่ายไปที่อื่น
คุณอย่าการพาณิชย์เกินไปเลยนะคะคุณเห็นแก่
มนุษยชนเห็นแก่ชีวิตเพื่อนร่วมโลกด้วยนะคะ